ยังคงมีการเรียกร้องอยู่นะคะเรื่อง คำตัดสิน
คำสั่งไม่ฟ้องในกรณีที่นายวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ยนะคะทายาทกระทิงแดงค่ะ
ก่อเหตุขับรถไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจนายหนึ่ง
ดาบตำรวจนายนี้เสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
และคำสั่งไม่ฟ้องออกมาเมื่อเดือนมิถุนายน
ก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะมีการเรียกร้องหลายเรื่องเดียวกัน
คณะทำงานตรวจสอบคำสั่งไม่ฟ้องฝั่งอายการตอนนี้
ก็เริ่มทำงานแล้วนะคะบอกว่าจะเร่งประชุมให้เร็วที่สุดค่ะ
นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกอายการสำนักงานอายการสูงสุด
ระบุว่าขณะนี้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบคำสั่งไม่ฟ้อง
คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดคน
มีนายสมศักดิ์ติยวานิสรองอายการสูงสุด
เป็นหัวหน้าคณะทำงานทุกคนรับทราบคำสั่งแล้วนะคะ
คาดว่าอาจจะนัดประชุมได้วันนี้หรือเร็วที่สุด
เพราะอายการต้องการให้ความจริงปรากฏออกมาค่ะ
เบื้องต้นจะมีหน้าที่เรียกสำนวนมาตรวจสอบ
รวมถึงสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องใหม่ทั้งหมดเลย
ส่วนเรื่องสำนวนคดีนี้จนนำมาสู่การยกฟ้องนะคะ
หนึ่งในเหตุผลสำคัญค่ะมีการเพิ่มพยานเข้ามาสองปากด้วยกัน
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะพยานสองคนนี้ให้การว่า
ในขณะที่เกิดเหตุค่ะบอสวรยุทธ์ขับรถยนต์มา
หลังจากนั้นดาบตำรวจวิเชียนขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของตำรวจซึ่งเป็นช่วงของการปฏิบัติหน้าที่
ตัดหน้าบอสหลังจากนั้นค่ะมองว่าเป็นการตัดหน้าระยะกระชั้นชิด
บอสเองพยายามหลบแล้วแต่หลบไม่ทันจนทำให้เกิดการชนขึ้น
และพยานสองรายนี้นะคะบอกว่าความเร็วในช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นประมาณ
สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งข้อมูลนี้นะคะ
เขาบอกว่ามันขัดกับการทำงานของทีมชุดแรกนะคะที่ทำงานและมีการระบุในสำนวน
ก่อนหน้านี้แล้วว่ารถคันนี้ซึ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียน
ขณะนั้นน่าจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ครับ ยังคงเป็นประเด็นที่สงสัยกันอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะรายการถามตรงๆนะคะได้เชิญพันตำรวจเอก วิรุธ สิริ สวัสดิ บุตรค่ะ กำหนด จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด ในการ
เป็นอนุกรรมธิการการยุติธรรมสภาผู้แทนราษฎร เป็นอดีตผู้การจเรตำรวจ
เข้ามาในรายการพูดคุยเกี่ยวกับสำนวนคดีนี้นะคะก็แสดงความคิดเห็นในรายการค่ะ
เกี่ยว กับการ เปลี่ยนแปลงความเร็วของ รถยนต์ ที่นาย บอสขับ จากครั้งแรกนะคะเจนเลย ว่าทำไมทุก คนเนี่ยตั้งไปสอบตำรวจนะซึ่งทั้งปวงเนี่ยนะทุกคน
ตำรวจระบุไว้ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันกลายมาเป็นช่วงหลังนะคะมันกลายมาเป็น เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
แสดงความคิดเห็นว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่เกิดจากการกระทำของคนในกองพิสูจน์หลักฐาน
ทำให้สำนวนมันอ่อนลงนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็คือพิสูจน์หลักฐานออกรายงานไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ
ถ้าใครจะไปหักล้างก็ไปว่ากันนะฮะแสดงพยากฐาน

ต้องถือว่าต้องฟ้องแล้วก็ให้ไปพิสูจน์ความจริงชั้นศาล
อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญเอาแปะไอเฮียเอาแฟนพันธ์แท้อะไรมาก็ว่าไป

แต่เท่าที่ทราบมีการกลับกลับความเห็น
จาก ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาเป็นแบบไม่เกิน แปดสิบ
โดยบุคคลของพิสูจน์หลักฐาน
คำสั่งไม่ฟ้องคำสั่งที่ออกมา
คือไม่ฟ้องสักกรณีเดียวเลย
และมีการตั้งข้อสังเกตอีกหนึ่งกรณีว่า
อ้าวแล้วเรื่องของการเมาไม่ขับล่ะ

เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับค่ะ ได้โพสต์ภาพเอกสารของสาขาวิชานิติเวชวิทยาภาควิชาพยาธิวิทยา
ลงเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็คือปีที่เกิดเหตุการณ์นี้
ซึ่งเนื้อหาชี้แจงเกี่ยวกับเอกสารแปลกปลอมที่พบในร่างกายของในบอสวรยุทธ์
ตามที่สถานีตำรวจนครบานทองหล่อสอบถามทั้งสี่ชนิดเข้ามาค่ะ
โดยสองในสี่คือสารที่เกิดขึ้นหลังจากเสพโคเคน
ทำให้นายแพทย์แท้จริงนะคะโพสต์ภาพเรื่องนี้ออกมาแล้วก็มีการตั้งคำถามว่า
หลักฐานชัดขนาดนี้แล้วข้อหาเมาไม่ขับล่ะ ทำไมไม่มีการฟ้อง อ่านะคะ ครับ นั่นสิ
อำนาจอธรรมอยู่เหนือความยุติธรรมอันนี้เป็นข้อความนะคะ
โดยระบุว่ากรณีดังกล่าวไม่เพียงแต่สร้างจุดด่างพร้อยให้กับภาพลักษณ์ของประเทศ
ยังเป็นการตอกย้ำถึงความล้มเหลวของกระบวนการรักษาความยุติธรรมของชาติ
หากผู้รักษาความยุติธรรมไร้ซึ่งจุดที่สังคมจะพึ่งได้
การต่อสู้เพื่อให้สังคมไทยมีการช่อกงน้อยลงจะเป็นไปได้ยาก
ขอเรียกร้องความกระจ่างเพื่อกอบกู้ความเชื่อมั่นจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอัยการสูงสุดนะคะ
เช่นเดียวกับอาจารย์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ตอนนี้ออกล่ารายชื่อ
เรียกร้องให้กอบกู้ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยกลับคืนมาโดยเร็วที่สุด
อย่างไรก็ตามตอนนี้รอนะคะรอคณะกรรมการที่เขาตั้งขึ้นมาค่ะ
เป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้จะประชุมวันนี้หรือเร็วที่สุดค่ะ